คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะเรื่องราวของหัวอกคนเป็นแม่
ช่วงนี้นะคะที่ฉันเจอดาราสาวที่แบบว่ามีลูกโต เยอะมากจริงนะคะ

พี่หน่อยเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังนะคะตอนนี้ส่งลูกชายสองคนน้องคุณน้อง

งานนี้คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็เหงาสิคะ
พี่หน่อยเล่าให้ฟังนะคะว่าจริงเนี่ยมีคนแนะนำโปรแกรมนี้มาให้นะคะ
คือไปลองเรียนรู้กิจกรรมคือไม่ได้ไปเรียนเข้าห้องนะ
เลยให้ลูกชายสองคนลุยเดี่ยวไปกันเองเลยนี่คุณผู้ชมเป็นครั้งแรกนะคะ
ทั้งคู่เนี่ยเดินทางไปต่างประเทศโดยไม่มีพ่อแม่ค่ะดังนั้นพี่หน่อยก็เลยเป็นห่วงมากนะคะ
คือตอนไปส่งเนี่ยน้ำตาปริ่มเลยลูกเนี่ยไม่ได้สนใจเลยนะคุณผู้ชมนะคะ
พอไปถึงสวิสเตอร์แลนด์ค่ะแม่บอกลูกถ่ายรูปให้แม่ดูหน่อย
ปรากฏถ่ายรูปนี้มาให้ค่ะ รูป วิว แล้วเขียน บอกว่า แม่วิวสุวิวห้องดีจังเลย วิว ถ่าย วิวไง บรรยากาศดี
จบนะคะไม่รู้เลยว่าลูกทำอะไรนะคะพี่หน่อยนะคะก็บอกว่าเอาจริง
แจ๊คพี่ทำใจแล้วถ้ากลับมาเนี่ยน้องจุนน่ะ
น้องคนเล็กแล้วขอแยกห้องเนี่ย
คนเป็นแม่ก็ต้องปล่อยไปพูดไปแล้วพี่หน่อยเนี่ยคือ
ตาไหลเลย ไปฟังเสียงพี่หน่อยหน่อยคุณผู้ชม
กลัวตรงนี้ว่า น้ำตาพ่อแม่ซึมแต่น้ำตาลูกอะไม่มี
ไปส่งยังไม่หันมามองแม่เลย

แล้วก็กลุ่มเพื่อนก็ไม่มีใครรู้จักเลย

วิวห้องนอนค่ะแม่แล้วก็หายไป
เลยอะ เราไม่เราหาน้องจุน น้องจุน

พี่ต้องบอกคุณบอกน้องอ่านไลน์แม่ด้วย

แล้วกลัวว่ากลับมามันจะไม่นอนกับเราแล้ว

ตั้งแต่ แบบว่า ลูก ขอไป เที่ยวห้าง นู่นนั่นนี่ นอนแต่ว่าก็อยู่ ในแบบบริเวณเดียวกัน

อยู่ห้องนะคะแต่ว่าน้องจูนคนลองเนี่ย
ล่าสุดที่ไปเที่ยวห้างที่ขอไปเที่ยวเมกาบางนา

เขาเลี้ยงลูกแบบสไตล์เพื่อนกันไปไหนไปกันไง